สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสาปากแดง
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
กับผมชนะและคุณชิสานะวันนี้ผมว่านะ
พูดถึงเรื่องของข่าวดีกันก่อนเลยดีกว่า

เขาประกาศแล้วจะลดราคาน้ำมัน
เออแต่ว่าดิฉันเพิ่งเติมไปเมื่อกี้

พรุ่งนี้เติมใหม่ ไม่เป็นไรนะคะ
พรุ่งนี้ราคาน้ำมันจะมีการปรับก็คือลดลงนะ
ไปเช็คกันดูแล้วกันถ้าอั้นได้
อั้นฮะแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเติมนะครับ ค่ะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

คลั่งยาครับต้องสยบด้วยไม้งาม
งานนี้ตัวคุณแม่เนี่ยวอนเลยนะครับ
วอนคุณตำรวจช่วยสยบลูกชายที
ศึกนี้ไม่มียั้งนักเรียนนักเลงไล่ตีไล่ยิงกันอีกแล้ว
งานนี้บาดเจ็บสาหัสแถมชาวบ้านเดือดร้อน
อาพับรักจริงรอปภจะไปเจอกับกิ๊ก
แต่กิ๊กดันนอนกับสามีของเธอเอง
เอ้าเรื่องราวมันยังไงกันล่ะเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับ
ฝากเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยดีกว่า

แต่มันก็มีบางเหตุที่เราต้องมาฝากเตือนจริง

มีรถเนี่ยเขาขับมาทางตรงแล้วเขาจะเลี้ยว

เหมือนกับว่าไม่ได้ชะลอแล้วเลี้ยวไปเลย
สุดท้ายไปเจอกับรถทางตรงที่เขาสวนมาก็เลย

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าวัด
นายางกลักตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
เห็นไหมเลี้ยวไปปุ๊บโดนชนแล้วนี่

กวาดมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นเรียบเลยครับคุณผู้ชม

เพราะดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็เสียทรัพย์กันแหละ

ด้วยความที่ว่ารถกระบะจะเลี้ยว

จริงค่ะเพราะว่ารถทางตรงเข้ามาไวอยู่แล้ว

ดูเลยค่ะจังหวะนี้โอ้โห อะ เต็มเต็มเลย
อุบัติเหตุเตือนกันแบบนี้ทุกวี่ทุกวันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถใดก็ตาม
หรือคนขับรถกับคนข้ามถนน

ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นอย่างนี้ล่ะค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วมันก็คือเจ็บเหมือนกันนะคะ แม้ว่าจะไม่ชนคนตรงๆอะ แต่ชนที่รถเข็นหรือของที่ เขาขนมามันก็ทำให้รถสะบัดล้มทั้งคนขับ ใช่ครับ อืม นี่
จะเล่าเลยแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจึงนำมาเตือนกันค่ะว่าทาง
ม้าลายเนี่ยนะคนข้ามคนสัญจรเนี่ยเขาก็มีใช่นะคนที่ใช้รถใช้
ถนนขับขี่ผ่านทางม้าลายดูนิดนึง ยิ่งเห็นอย่างเงี้ย
ชะลอรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เจอทางม้าลาย
บางครั้งบางคราเราต้องเตือนสติตัวเองมีคนหรือไม่มีคนอันนี้ไม่รู้
แต่เจอทางม้าลายชะลอไว้ก่อน
มองซ้ายมองขวาซิมีใครมาหรือเปล่านะคะขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับมาดูเรื่องของข่าวที่ต้องเตือนภัยกันหน่อย
เพราะเวลาเราสไลด์หน้าจอมือถือแล้วก็เจอหลายข่าวใช่ไหม
แต่ไปสะดุดตากับไอ้ข่าวแผ่นดินไหวคุณชิสา
บางคนตกใจว่าแผ่นดินไหวแล้วจะเกิดซึนามิหรือเปล่า
ยิ่งเกิดในท้องทะเลใกล้กับประเทศไทย

คือเห็นบอกว่าอยู่ทางฝั่งของอันดามัน

ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยครับ
หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวนะในวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเกิดแถวนอกชายฝั่งหมู่เกาะนิโคบาห่างจากภูเก็ตเนี่ยห้าร้อยสามสิบกิโลเมตร และยังเกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องทั้งวันที่ห้าและวันที่หกวันนี้วันที่เท่าไหร่เจ็ดแล้ว น่ากลัวอยู่เหมือนกันเขาบอกว่า มันสร้ ค่ะ ใช่ค่ะ อา
ที่ต้องเฝ้าระมัดระวังภัยสึนามิอย่างต่อเนื่องก็คือจังหวัดพังงาระนองกระบี่ภูเก็ตสตูลนะคะ
แต่ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลจากทางด้านหน่วยงานประเทศไทยด้วย
ถูกต้องฮะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็สพชนะครับ
ก็จะทดสอบสัญญาณหอเตือนภัยทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหอทุกจังหวัดในทุกวันเวลาแปดโมงเช้า
เริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดก็คือวันนี้นั่นแหละ

ก็คือมันมีข่าวออกมาว่าเอ๊ะบางจุดบางทุ่นทุ่นเตือนภัยมันไม่ทำงานหรือเปล่า
ส่งสัญญาณจริงทางปภกับกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วนะเมื่อวานเนี้ย
เขาบอกว่ามันเป็นแผ่นดินไหวจริงแหละนะคะแต่ว่ายังไม่เกิดความรุนแรงถึง หกจุดศูนย์ หรือ หกจุด
เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ซึนามิแผ่นดินไหวในทะเลเนี่ยนะคะเป็นแผ่นดินไหวในลักษณะแนวระนาบนะคะ
มันเกิดขึ้นได้ไม่รุนแรงแต่ถ้าหากเป็นสึนามิเนี่ยจะเกิดเป็นแผ่นดินแยกในลักษณะแนวดิ่ง
ความรุนแรงก็จะมากกว่านะคะเป็นลักษณะของแผ่นดินมันมุดกันมันงัดกัน
ดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราอาจจะกังวลใจไปไม่ต้องตกใจว่าเป็นซึนามิ
แค่แผ่นดินไหวซึ่งตอนนี้ทางหน่วยงานเขาก็ตรวจสอบเฝ้าระวังอยู่
เออ มันอาจจะสั่นอย่างนี้แต่ถ้าซึนามิมันจะอย่างนี้
มันจะต่างกันมากแล้วมันจะเกิดเป็นคลื่นยักษ์ขึ้นมา
เอาเป็นว่าติดตามข้อมูลนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยานะ

อีกเรื่องหนึ่งอยากจะมาบอกต่อกันเรื่องราวที่คุณจูด้ง
เขาอยากจะมาเล่าสู่กันฟังเขาบอกว่ามีอาชีพหนึ่งน่าสนใจมาก
คือทำแล้วเนี่ยนะอาจจะรวยไม่รู้ตัวนะคุณชนะ

ร่อนไอ้เก่งอยู่แล้วเรื่องร่อนเนี่ยนะ

แต่ร่อนแบบคุณจูด้งนี่คือรวยแน่นอน
เพราะว่าเขาจะพาไปรู้จักคนร่อนทอง
ติดตามได้เลยในช่วงสบัดทั่วไทย
วันนี้ต้องเจอทอง วันนี้ต้องเจอทอง
โอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีพี่ชิสาสวัสดีพี่ชนะด้วยนะครับ
อยู่กับผมจูด้งนายสบัดทั่วไทยนะ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเป็นเศรษฐีโอ้โห
กับอาชีพร่อนทองที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีริขันนั่นเองนะครับ
แต่ก่อนจะไปร่อนทองเราต้องมีอุปกรณ์นะครับ
แต่อุปกรณ์แค่นี้ไม่พอมันต้องมีเพิ่มนะฮะ
เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์กันก่อนที่จะไปร่อนทองกันดีกว่าครับ

เฮ้ยร่อนทองเหนื่อยจัดเฮ้ย
ทองก็อยากได้แต่ไม่ง่ายเลยสินะครับ
ผมก็เลยต้องมาถามเทคนิคจากชาวบ้านแถวนี้สักหน่อย
ว่าเขาทำกันอย่างไรเผื่อว่าถ้าโชคดี
วันนี้อาจจะเจอทองกับเขาบ้าง

สวัสดีครับ คุณนีอ่าป้านีนะครับป้านี

เป็นอุปกรณ์ร่อนทองนี่มันทำมาจากไม้อะไรฮะ

เลี้ยงถือเป็นอุปกรณ์สำคัญในการร่อนทองเลยนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำมาจากไม้ครับ
ลักษณะคล้ายกับกระทะ
ใครสนใจอยากมาร่อนทองบ้าง
ที่นี่เขาก็มีให้เช่าด้วยนะครับ
ครับป้านีครับสอนผมร่อนทองหน่อยครับ
เนี่ยเราก็ขยำก่อนขยำดิน จ้ะเนี่ยให้น้ำข้าวหน่อยนึงแล้วเราก็ขยำขยำขยำ อ่า

ครับคุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องหินแล้วเนี่ย
เรื่องดินเนี่ยนะฮะป้านีเขาบอกว่า
เราต้องขยำเพื่อให้มันละลายนะฮะกับน้ำ
เสร็จแล้วเนี่ยทองมันก็จะร่วงลงมาแล้วก็อยู่ก้นๆนี่นะฮะ
นี่ครับนี่ฮะเราต้องขยำแบบนี้ฮะเห็น
นี่ระหว่างนี้เราก็คัดหินออกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่ครับต่อไปคือการร่อนแล้วฮะร่อนร่อนแบบนี้

ร่อนทองนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ตอนแรกก่อนมาถ่ายเนี่ยผมนึกว่าอ๋อง่าย
แค่แบบสะบัดไปมาแต่ของจริงคุณผู้ชม
โห มันไม่เป็นจังหวะนะ
นี่คุณผู้ชมครับเริ่มมีแววแล้วฮะ

เฮ้ยคุณผู้ชมมีนี่ทองทอง
สัมผัสทองแท้ทองแบบที่หาได้

ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม

จะเป็นวงกลมบ้างเป็นลักษณะเหมือนหินบ้าง
เป็นแบบแล้วแต่เลยยิ่งลักษณะที่มัน
เหมือนแบบรูปหัวใจบ้างหนุมาน
หรือมังกรเนี่ยโอ้โหราคาดีนะคุณผู้ชมครับ
วันหนึ่งเนี่ยป้านีมาประมาณกี่ชั่วโมงอะ

งานเราเองนะเรามาหาเก้าโมงก็

ก็ได้บางวันก็ได้เป็นพันบาท

ปกติอันนี้คืออาชีพเสริมของป้านีหรือว่าอาชีพ

คลองนี่มันก็ไหลมาจากเทือกเขาตะนาวศรีใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่

คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับชาวบ้านเรื่องทองที่บางสะพานแล้วนะครับ
วันนี้เราก็ได้ทองมาประมาณนึงแล้ว
ว่าแต่เราจะนำทองนี้ไปขายที่ไหนกัน
แล้วเขารับซื้อทองในราคาเท่าไหร่บ้าง
และราคามากกว่าหรือน้อยกว่าทองตามท้องตลาดสักเท่าไหร่กันนะ
แม่ชักอยากจะรู้แล้วสิครับ
ตอนหน้าผมจูด้งและสะบัดทั่วไทย
จะพาคุณผู้ชมไปดูแหล่งขายทองที่บางสะพานกันครับ
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นที่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
กว่าจะได้ทองมานะ นี่ผมลองคิดจินตนาการถ้าผมไปบ้างนะ ล่อนสักวันหนึ่งนะ ไม่รู้ได้ไม่ได้แต่รู้แต่ว่ายุ่ยแน่เลยอะ ค่ะ จะได้ไหม อะไรยุ่ยอะ อะไรยุ่ย ทองที่อยู่ตรงนั้นนะมันน่าจะยุ่ยหมดนั่นแหละ เพราะกว่าเรากว่าเราจะ กว่าจะล่อน เจอไง หรอ คิดอย่างอื่นไม่ได้ อะไม่ใช่ละ คุณไปเรื่อยละ แต่ติดตามจูด้งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
เขาจะพาเรานำทองที่ร่อนได้แล้วเนี่ย
ศูนย์การเรียนรู้ร่อนทองเอาไปทำอะไรต่อขายได้ไหมยังไง

แต่วันนี้ติดตามกันดีกว่าเรื่องนี้ค่ะ
มีหนุ่มคลั่งหนึ่งอัตรา
โอ้โหคลั่งยาบ้าเหรอมั้งยังไง
ก็เลยต้องใช้ไม้งามมาสกัดจับ
จะจับได้หรือเปล่าไปดูกัน
โอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้

เสื้อน้ำเงินมีหมวกด้วย

เปิดมาเจอตำรวจอะทักครัช
ไม่รู้ว่าคุณมาทำไมแต่ผมแล้วไม่ชอบเลยครับ
เออแต่ว่าสุดท้ายต้องถูกจับนะครับ โอ้โห

พร้อมกับกู้ภัยสว่างพรกุศลจังหวัดระยองค่ะ
เอาไม้งามนี่แหละมาคุมตัวผู้ชายคนนี้
อายุสักสามสิบหกปีที่บ้านหลังนึง
เหตุก็คือว่าเขาเนี่ยนะส่งเสียงอารวาส
ตะโกนด่าทอทำตาขวาง
แล้วทำท่าจะทำร้ายคนอื่นเขาด้วยไง
ใครที่เขาอยู่แถวนั้นก็กลัวกันหมดนะคะ

มาพร้อมไม้งามแบบนี้คุณตำรวจเองเขาก็ไม่อยากจะทำร้ายอะไรหรอกนะ
เขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วบอกวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นก่อน
แล้วก็เปิดประตูรั้วออกมาแบบนี้ก็ต้องใช้ไม้งามแบบนี้
ดันตัวให้ห่างไว้เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เองด้วย

คุณผู้ชมฮะไปถามตัวแม่ของผู้ชายคนดังกล่าว
บอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยทางจิตเพราะว่าเสพยาบ้ามานานแล้ว
แล้วทุกวันนี้คุณแม่ไม่รู้ต้องทำยังไงก็เลยต้องขังเอาไว้ในบ้านแบบนี้
เพราะถ้าปล่อยออกมาอารวาสด่าคนในบ้านไม่พอ
ไปด่าคนข้างนอกเขาอีก แล้วถ้าหากปล่อยไป เออ
ไปแอบเสพยาบ้ามาอีกโอ้โหทีนี้คุ้มคลั่งเอาไม่อยู่เลย
คนในบ้านและเพื่อนบ้านกลัวหมดแล้ว
หวาดภาวะกับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ครับ
แล้วคุณแม่ยังบอกอีกว่าครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้ง
เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุครับ
คือแม่บอกนะคะว่าในฐานะที่เป็นแม่เอง
เห็นลูกเป็นแบบนี้เสียใจมากนะคะ
ใจก็อยากจะให้ลูกหายป่วยกลับมาเป็นคนเดิม
อยากจะให้มีหน่วยงานไหนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือหน่อยค่ะ
นำไปบำบัดรักษาหน่อยนะรวมถึงอันนี้สำคัญนะ
อยากจะให้มีการปราบปรามยาเสพติดให้หมดจากสังคมไทย
จะได้ไม่มีใครตกมาเป็นเหยื่อของยาเสพติดอีกค่ะ
ฟังเสียงสะท้อนจากแม่กันไปแล้วนะ
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้เบื้องต้นก็คือคุณตำรวจเนี่ยนำผู้ชายคนนี้
ส่งไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลระยองอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของการไปซื้อมาจากที่ไหน
เดี๋ยวคุณตำรวจเขาตามอีกทีหนึ่งนะคะ
บอกไว้ตรงนี้เลยเรื่องของการบำบัดนะจิตใจนี่สำคัญนะ
รับยงรับยาอะไรไปแล้วเนี่ยจิตใจต้องเข้มแข็งด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้นะวัยรุ่นนะ อย่าอ่อนแอนะ
กลับมาเป็นคนดีให้ได้เหมือนเดิมนะ
มาเรื่องนี้กันบ้างครับอุกอาจจริง
วัยรุ่นวัยขนองแล้วฮะมาไล่ตีกันมีคนเจ็บด้วยครับ
โอ้โหนี่ไง วิ่งหนีกันให้นิดนักลงนักเรียนแถวนั้นเขากลัวนะ

เนี่ยครับโอ้โหตีกันแบบนี้ใครไม่อยู่ก็แหมไม่ไหวหรอก

ที่บริเวณตรงนี้ครับท่าน้ำอำเภอพระประแดงฝั่งสำรงใต้
จังหวัดสมุทรประการฮะพลเมืองดีเขาถ่ายเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
เห็นนะฮะในภาพเนี่ยจะเห็นนะฮะคือกลุ่มนักศึกษาอาชีวะสองกลุ่ม
วิ่งไล่กันฝ่ายที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบแต่ว่ามีสวมหมวกกันน็อก
เขาบอกว่าชักปืนออกมานะแล้วก็ยิงด้วยดังปั้ง อุ้ย
แถวบริเวณตรงท่ารถสองแถว ก่อนที่จะวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ เออ
แล้วก็ซ้อนท้ายแล้วก็หนีไป ส่วนนี้กลุ่มที่แบบว่าเหมือนกับโดนทำร้ายอะ ค่ะ
เนี่ยฮะยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีท่าทางเหมือนตกใจมาก เออ
เพราะว่าเพื่อนโดนทำร้ายนะคุณชิสา
เนี่ยคุณตำรวจสพสำรงใต้จึงไประงับเหตุนะคะ
ไปเจอกลุ่มนักศึกษาเนี่ยท่าทางเขาก็ตกออกตกใจร้องห่มร้องไห้กัน
แล้วบอกคุณตำรวจว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะ
ถูกฟันที่โหนกแก้มขวาเป็นแผลเวอะหวะไปคนนึง
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคือเขาพยายามวิ่งหลบในห้องน้ำนะ
แล้วสุดท้ายเขามีพลเมืองดีมาส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวฟังเพื่อนเล่าดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โดนฟันเข้าหน้าหรือว่าโดนยิง โดนฟันเข้าหน้าเลยครับทะลุปากเลยครับ แล้วมีไหมเพื่อนมีโดน มันมันมันยิงครับแต่ไม่โดนครับ โอ้โหมียิงแต่ไม่โดนว่าอย่างนั้น

หนึ่งในเยาวชนกลุ่มผู้บาดเจ็บนะครับ

เรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง

ขับรถจักรยานยนต์มาสองคันไม่ทราบ

แบบว่าไอ้โม่งดำแล้วก็มีหมวกกันน็อกอีกด้วย

แล้วก็เหมือนกับว่ามีปากเสียงกัน

เริ่มใช้หมวกกันน็อกฟาดใส่กัน
คู่กรณีนะฮะที่มีทั้งมีดทั้งปืนก็ไล่ทำร้ายแหละ
ตัวพวกเขาพวกของฝ่ายที่ ได้รับบาดเจ็บน่ะ
หนีเข้าไปที่บริเวณโรงเรียนวัดแหลม

หลังจากนั้นก็มาทราบทีหลังว่าเพื่อนโดนฟันที่แก้มด้านขวา
เพราะว่าวิ่งเข้าไปหลบที่บริเวณห้องน้ำหญิงตรงข้ามร้านค้า
คือถ้าไม่หลบไม่รู้จะโดนเยอะอะไรหรือเปล่านะคะ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายกับ คนทะเลาะ กัน ไปเก็บปืน
ไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ลูกสาวของคุณป้าคนนี้บอกตะโกนบอกให้หาที่หลบเอาไว้
ก็หลบซ่อนกันนะคะพอเสียงเงียบออกมาดูมาเจอเด็กได้รับบาดเจ็บนี่แหละ
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่กันค่ะ
แท่งกลมๆหรือว่ายังไง ยังไงไม่เห็นนะไม่เห็นนะเห็นแต่ว่าลูกสะใภ้บอกว่าเป็นปืนแม่หลบปืนว่าอย่างเงี้ยแต่หันไม่ที แล้วก็เห็น แต่ได้ยินเสียงแน่นอนเป็นเสียงปืน
มีมีดดาบด้วยใช่ไหม เออก็เห็นแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรก็กลัวเนอะพวกนั้นวิ่งไปแล้วไง วิ่งกลับไปแล้วเด็กก็เลยออกมาก็
โอ้โหฟังแล้วมันน่ากลัวจริงนะเดี๋ยวนี้ไปโรงเรียนไม่พกอุปกรณ์การเรียนแล้วเหรอ

ตำรวจสภสำรงใต้นะครับจะรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสอบสวน
ขณะที่กล้องวงจรปิดของทางเทศบาลที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องเช็คดูก่อนว่ามีตัวไหนที่ใช้งานได้บ้าง
แล้วก็บันทึกอะไรเอาไว้เดี๋ยวก็จะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดครับ
ปัญหาคลาสสิกเหมือนกันนะเรื่องของนักเรียนตีกันนะคะ
เล่ากันแบบนี้ก็คืออยากจะให้ช่วยกันสอดส่องดูแล
แล้วก็ทุกภาคส่วนช่วยกันแก้ไขด้วยรวมถึงตัวครอบครัวของเด็กด้วยนะคะ
มาถึงปัญหาครอบครัวเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ครอบครัวเราเท่านั้น
มันเป็นครอบครัวเราและคนอื่นมันเป็นเรื่องของมือที่๓
มันเป็นเรื่องของคนมีกิ๊ก สับสนใช่ไหมคุณชนะ ฟังแล้วงงอะ
เอาอย่างนี้แล้วกันสมมุติว่าคุณมีกิ๊ก

แล้วคุณไปเจอกิ๊กนอนกับสามีเขาอะ คุณจะรู้สึกยังไงแต่ฉันไม่สนใจความรู้สึกคุณดิฉันสนใจความรู้สึกผู้ชายคนนี้เขาเศร้ามากจนกระทั่งขับรถแล้วก็บีบ
แตรจะไปชนขบวนแห่เทียนพรรษาคนเลยค่ะ โอ้โห อ้าว เร่งเครื่องมาอย่างนี้เลยเหรอ โมโหโมโหไงนะคะไปเจอภาพบาดตาบาดใจก็เลยต้องขับรถเก๋งสีขาวแต่งซิ่งถ้อยเสียดังคันนี้แหละ อื
ขับออกมาในพื้นที่ที่เขากำลังมีการแห่เทียนพรรษา
ของนักเรียนโรงเรียนวัดป่าประดูและนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคระยอง
เขากำลังแห่ขบวนเทียนภาษาอยู่ดีเนี่ย นี่นี่บรรยากาศของเขาก็กำลังสนุกสนานเลย
กำลังเป็นงานบุญอะนะแตกตื่นกันทั้งขบวนสิคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุคือนายรณชัยอายุสามสิบห้าปี
เขาเนี่ยนะมีอาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยแต่ประเด็นคือว่าดื่มแอลกอฮอล์มา เมาค้าง
ขับรถออกมาเจอกับขบวนแห่คงจะคุมสติไม่ได้หรือยังไงเร่งเครื่องแล้วก็บีบแตรดังสนั่นนะคะ
คนที่เขาแห่ขบวนอยู่เดี๋ยวเขาก็ตกอกตกใจแต่ก็ยังมีคนที่โทรให้คุณตำรวจช่วยมาสกัดจับเอาไว้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าสำนักงานการประปาถนนตากศิลปอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
เพื่อจะมาหากิ๊กสาว เออพอไปเจอกับกิ๊กสาวที่ห้องพัก มาหากิ๊ก
เข่าแทบสุดเออโอ้โหไปเจอภาพบาดตาบาดใจ ก็คือ
อุ้ย งงไปหมด เขาบอกว่าตัวเขาทำอะไรไม่ถูก
คอตกเสียใจเลยต้องหันไปพึ่ง เครื่องดื่มจวด

พอจวดหมดก็หวังว่าจะขับรถกลับบ้าน

ด้วยความที่ว่าอารมณ์มันยังค้างอยู่ก็เลย
เร่งเครื่องบีบแต่หวังว่าจะผ่านทะลุ

ไม่ได้หรอกครับไปลองฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ

ไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากที่เห็น

แต่เขาเลิกกันแล้ว คนหย่า อ๋อเขาเลิกกันแล้ว
เขาหย่ากันแล้ว วันด่ารอวันด่า

ซื้อเบียร์ไปกิน อืม มันตรงนั้นเลย
ปกติผมไม่ได้กินอยู่แล้ว แต่วันนี้น้อยใจว่างั้นเถอะ
ที่สุด
อ้าว คือตัวพี่แกเองมีเมียอยู่แล้ว
มีเมียเป็นตัวเป็นตนส่วนคนนี้ถือว่าเป็นแฟนคนที่สาม
อะ คนที่สามแล้วนะเขาบอกว่าคนที่สาม
แล้วแฟนคนนี้ที่ว่าเป็นกิ๊กเนี่ย เขาก็มีผัวอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่ารอวันหย่าไง อืมอาจจะมีการตกลงอะไรกันแหละ
ซึ่งเขาพี่รอปภคนนี้เขาบอกว่ารักกิ๊กคนนี้มาก
ตอนนี้เจอแบบนี้ก็คงได้แค่ทำใจแหละ
นั่นไง เรื่องของความรักเนาะมันก็พูดยากจริง
แต่เรื่องของความผิดมีค่ะยังไงถูกดำเนินคดีข้อหาขับขี่รถในขณะเมาสุรา
ตรวจวัดแอลกอฮอล์ได้สูงถึงสองร้อยสามสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สูงกว่ากฎหมายกำหนดนะคะอยู่ที่ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้มันเข้าข่ายยังไงรู้ไหม อกหักแต่ไม่กล้าบอกเมีย
เฮ้ยคุณถ้าบอกภรรยาภรรยาอาจจะเข้าใจและปลอบคุณก็ได้
คุณจำข่าวนั้นได้ไหม ผมผมผมผมผมผม
เมื่อกี้ผมพูดว่าอกหักไม่กล้าบอกเมีย
ช่างภาพในสตูแอบขำมันเหมือนกับว่าไปโดนชีวิตอะไรยังไง
ใครเขาหรือเปล่า คุณคะ คุณจะไปหาเรื่องชาวบ้านเขาไปชี้โพรงอะไรอย่าง
หักแต่ไม่กล้าบอกเมียใครเคยเป็นส่งไลน์มาคุยกับเรา
เรื่องต่อไปก็ฮือฮาคุณผู้ชมฮะจริง
เรื่องของการรับปริญญามหาบัณฑิตเลยนะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะงานนี้เพราะว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ดอกไม้นะที่มาแสดงความยินดีโฉนดที่ดินมาเป็นพวงเลยจ้า

ไปค่ะคุณผู้ชมไปแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตท่านนี้นะคะ
คือพี่ต้อมคุณสิริอาภามาศชัยฤทตรีคูณค่ะ
เป็นมหาบัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์นะคะ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมา

ใช่ค่ะได้รับของที่ระลึกของขวัญของกำนันเป็น
โฉนดที่ดิน มาเป็นช่อมาเป็นพวงอะค่ะ ทั้งหมดสิบสองฉบับนะคะ

แต่อย่างนี้ต้องบอกว่าคุณสิริอาภามาศเนี่ย
เขาเป็นผู้บริหารนะของเทศบาลเมืองนนทบุรี
ก็อย่างว่าแหละคือทางบ้านเขาแบบเป็นแบบว่าบ้านแบบสนุกสนุกอะแล้ว เขาถ่ายรูปอะไรลงไปเนี่ยก็คือเรื่องเรื่องเขาจะให้ทางบ้านอะไรเขาดูเป็นการ แซวกันสนุกสนาน แล้วมันก็เป็น ทรัพย์สินของทางบ้านเขาอยู่ แล้วเออ ค่ะ อารมณ์ก็คือสร้างมิติใหม่แห่งการรับปริญญาเขามีอยู่แล้วก็แค่นำมาเอ่อเอ่อนำเสนอ สนุกสนานกันในครอบครัว ค่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยนะการเรี อืม อย่าไปดราม่าอะไรเขา

ผมเกลียนเหมือนเด็กชายเลยค่ะ ปัญหามันเกิดขึ้นที่การสื่อสารครับและตัวคุณพ่อเขายอมรับว่าเขาผิดจริง
เรื่องของเรื่องเขาสื่อสารกับช่างตัดผมผิดก็คือตัวลูกสาวเนี่ยส่งไปแล้วใช่ไหม
แล้วก็บอกช่างไปว่า ตัดทรงนักเรียน พูดแค่นั้นแหละ ทรงนักเรียน
ช่างคงเข้าใจอ๋อก็ทรงนักเรียนชายไง ก็ไถเลย ก็เกลียนเลย
คุณพ่อ พ่อพ่อลืมบอกอย่างหนึ่งว่าลูกเนี่ยลูกสาวค่ะ นะ พ่อครับ
ส่วนน้องเอาว่ายังไงคุณขาเด็กกับการตัดผมนี่มันเรื่องเป็นปัญหาชีวิตเหมือนกัน
น้องเองเขาก็ตกใจแล้วเขาก็กลัวแต่อย่างนี้ได้ครูดี
เพราะว่าคุณครูเนี่ยพาน้องเขามานี่แล้วมีการพูดคุยกันกอดกันอย่างนี้ให้กำลังใจ
แล้วก็บอกเด็กๆทุกคนในห้องว่า อย่าไปล้อเลียนเขา ให้กำลังใจเขาสิเอาไปลองฟังครูครับ อ๋อ
ตรงนี้ให้ พ่อก็หัวเราะ แล้ว แล้วตอนนี้หนูเป็นไง ดีใจเพราะว่าหายหายแล้ว หายกลัวแล้ว หาย หาย แล้วหายกลัวแล้ว หายแล้ว หายกดเลย หายอะไร หายหายกลัวแล้วโอเคนะ อ่าหายแล้วหายแล้ว
หายแล้วตอนแรกโกรธพ่อตอนนี้หายโกรธพ่อแล้วแต่โกรธช่างแทน
อย่าโกรธเลย แซวเล่นแซวเล่นมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
ยังไงซะเด็กน้องหนูจิตใจเขายังบ่อบาง ให้กำลังใจเขาดีกว่า
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ว่าครั้งต่อไปต้องเตือนกันดี
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาคุยกันด้วยค่ะ
พลาดไม่ได้นะกับภาพปิดวันนี้
ไปดูพฤติกรรมของสุนัขตัวนี้
มันร้อนแล้วมันแก้ร้อนยังไง

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุก
ช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง